มีเรื่องเตือนกันนะคะสำหรับชาวบุรีรำนะคะ
ตอนนี้โจรพริกป่นมันออกอารวาสนะรู้จักไหมโจรพริกป่น
ทำไมฮะ ที่เป่าใส่หน้าอะไรอย่างนี้ที่ปลาใส่หน้าอะไรอย่างนี้ป่ะ
ถูกเอาพริกป่นนะคะมาปลาใส่หน้าหญิงสาวแล้วเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิง
แล้วขับรถขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวช่วงค่ำนะ คุณล่าสุดเนี่ยเป็นคุณป้าท่านหนึ่งท่านเนี้ย
โชคดีมากแกใส่แว่น มิฉะนั้นแล้วเนี่ยนะโอ้โหไม่รู้แหละว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแกนะคะอืม
เพราะตอนที่แกโดนพริกป่นเนี่ยสาดใส่หน้าคือมันมีแว่นบังอยู่ใช่ไหมคะ
ฝืนใจขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปบ้านนะคะแล้วกำลังจะถึงทางเลี้ยวเข้าบ้าน
โจรเนี่ยมันรู้แล้วว่าถึงทางบ้านบ้านของของเหยื่อแล้ว
ก็เลยรีบเพ่นหนีไปเลยค่ะตอนนี้ตำรวจยังรวบรวมตัว
ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้นะคะคุณผู้ชมผู้ประสบเหตุหรือว่าเหยื่อเนี่ย
ชื่อว่าคุณสุวรรณีฉิมรำอายุห้าสิบปีค่ะนะคะ
พาผู้สื่อข่าวไปดูแบบนี้นะคะจุดเกิดเหตุบนถนนสายหนองงิ้วหนองไซ
คุณสุวรรณีเล่าบอกว่ามีอาชีพเป็นแม่บ้านเป็นแม่บ้านให้กับร้านค้าในตัวเมือง
ในตัวอำเภอเมืองนางรองเนี่ยนะคะแล้วก็จะกลับบ้านช่วงสักประมาณหนึ่งทุ่มของทุกวัน
เช่นเดียวกับวันเกิดเหตุก็คือวันอังคารที่ผ่านมาก็ขี่รถกลับบ้านช่วงค่ำ
ก่อนจะถึงบ้านสักประมาณ สามร้อยสี่ร้อย เมตรเท่านั้นแหละค่ะ
มีผู้ชายอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีรูปร่างท้วมสูง
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ทราบยี่ห้อตามประกบด้านขวา
พร้อมกับสาดพริกใสคือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคุณป้ายังไม่รู้นะคะ
ว่าไอ้ที่ถูกสาดใส่เนี่ยคือพริกแต่ที่รู้คือแสบร้อนตามาก
แต่เอาล่ะฮึดแข็งใจเร่งมอเตอร์ไซค์ขี่ต่อไปให้ถึงบ้าน
โจรพริกป่นเนี่ยมันก็ขี่ตามไปนะคะจนกระทั่งผู้เสียหายเนี่ย
ถึงทางเลี้ยวเข้าบ้านโจรรายนี้ก็เลยหันหัวรถกลับค่ะ
ทีนี้พอไปถึงบ้านค่ะพี่สุวรรณีนะคะ
ก็เลยล้างหน้าล้างตาและให้ญาติพาไปโรงพยาบาลนางรอง
หมอบอกว่ามันคือพริกป่นธรรมดานะพี่สุวรรณีก็เลยมั่นใจ
ป้าสุวรรณีแกก็เลยมั่นใจว่าคนร้ายน่าจะหวังให้
คือคุณป้าเนี่ยแสบตาขี่ต่อไปไม่ได้แล้วก็จะชิงทรัพย์นะคะ
คุณสุวรรณีบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยใส่แว่นก็เลยพริกป่นเนี่ย
ไม่เข้าตาเต็มก็เลยอยากฝากเตือนเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นภัยสังคมสำหรับชาวจังหวัดบุรีรำค่ะ